ตลอดตลาด
ตลอดตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมได้เวลาเช็คราคาสินค้าในตลาดกันแล้วนะคะ
ไปดูราคาเนื้อสัตว์กันเลย
วันนี้นะคะหมูเนื้อแดงยังคงที่อยู่ที่สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ

เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรั
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะคะ

ผักกัดขาว สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีนสิบบาทต่อกิโลกรัม
ผักชีไทยปรับขึ้นเล็กน้อยนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม

แล้วก็พริกจินดาแดงก็ขึ้นมาอยู่ที่กิโลกรัมละแปดสิบบาทค่ะ
ส่วนประกอบในเมนูอาหารหลายอย่างก็ต้องใช้ผัก